เราเริ่มต้นคืนนี้ด้วยอุบัติเหตุและเหตุการณ์
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ที่จังหวัดสงขลาเจ้าหน้าที่รอปภโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

หลังจากนั้นก็ขับรถจะกลับบ้านนะครับ
คนขับหลับในพุ่งชนคอสะพานรถพังเสียหายทั้งคัน
มีผู้บาดเจ็บสองคนติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยเข้าช่วยเหลือชายสามคนที่ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในรถกระบะอิซูซุ
งชนคอสะพานข้ามคลองในเขตเทศบาลเมืองหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจนรถพังยับเยิน ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าคนขับมีอาการสาหัสเจ้าหน้าที่จึงรีบนำส่งโรงพยาบาล หนึ่งในผู้บาดเจ็บระบุว่าก่อนเกิดเหตุคนขับรถกระบะและเพื่อนอีกคนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รปภ.โรงพยาบาลแห่งหนึ่งชักชวนไปดื่มสุราหลังออกเวร
แต่ขณะขับรถกลับบ้านในตำบลคอหง
จู่รถก็เสียหลักพุ่งชนคอสะพานอย่างจัง
คาดว่าคนขับน่าจะมีอาการหลับใน
อุบัติเหตุอีกรายที่เกิดขึ้นในจังหวัดสงขลา
ไปตามถนนกาญจนวนิชตำบลปลิกอำเภอสะดาว
แล้วมีอาการหลับในพุ่งชนรถเข็นของชาวบ้านที่อยู่ข้างทาง
แล้วเสียหลักชนเสาไฟฟ้าบริเวณหน้าวัดหัวถนน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้หน้ารถเก๋งได้รับความเสียหาย
กระจกแตกและล้อหลุดออกมา
โชคดีที่คนขับได้รับบาดเจ็บที่แขนซ้ายเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนที่จังหวัดปทุมธานีกู้ภัยเข้าช่วยเหลือคนขับรถบรรทุกหกล้อที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในหลังพุ่งชนท้าย
สิบแปด ล้อ บนถนนวงแหวนตะวันตก เชิงทางขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ในอำเภอสามโคก ส่วนคนงานที่นั่งมาด้วยอีกสองคนไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เจ้าหน้าที่ต้องใช้อุปกรณ์

แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถพ่วงคันหน้าเบรกกระทันหัน
ทำให้เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง
ที่จังหวัดราชบุรีเกิดอุบัติเหตุหญิงสาวอายุ สามสิบสอง ปี
หน้าโรงงานแห่งหนึ่งริมถนนเพชรเกษมสายเก่า
ตำบลดอนกระเบื้องอำเภอบ้านโป่ง
ที่เกิดเหตุพบศพนายสมนึกอมรปิยสิริกุลอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน

ห่างออกไปพบรถเก๋งคู่กรณีกระจกหน้ารถแตก
จากแรงกระแทกของร่างผู้เสียชีวิตหน้ารถพังเสียหาย
ตำรวจสอบสวนทราบว่าขณะผู้เสียชีวิตที่ขี่รถจักรยานยนต์
กำลังกลับรถตรงจุดเกิดเหตุจู่ก็ถูกรถเก๋งพุ่งชนท้ายอย่างจัง
ซึ่งหญิงสาวคนขับรถเก๋งอ้างว่ามองไม่เห็น
ปิดท้ายที่จังหวัดชนบุรีรถกระบะนิสันนาวาร่า
เสียหลักพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
อยู่ร่องกลางถนนสุขุมวิทหน้าสถาบันวิทยาลัยพละศึกษา
ตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองชนบุรี

กู้ภัยเข้าช่วยเหลือนายสิทธิพงศ์นิยายอายุ สามสิบเก้า ปี
คนขับที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะเล็กน้อย

ผู้บาดเจ็บมุดเข้าไปเอาหุ่นยนต์บังคับภายในรถ
ซึ่งเขาประมูลมาได้ในราคา สี่ร้อย บาท
เพื่อจะเอาไปให้ลูกชายเป็นของขวัญปีใหม่

สอบถามทราบว่ากำลังขับรถกลับบ้าน
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถเก๋งตัดหน้ากระชันชิด
จึงหักหลบทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำดังกล่าว